คุณผู้ชมครับเรายังคงอยู่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรงถนนพระรามหนึ่งนะครับ
ซึ่งครั้งนี้ถึงแม้ว่าทางแก่นำนั้นจะประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นยังคงอยู่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ครับ
ซึ่งเป็นการทำกิจกรรมต่างที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมีการยังคงทำกิจกรรมอยู่บริเวณจุดนี้
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ว่ามีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราค่อยค่อยไล่เลียงไปกันนะครับ
ซึ่งบริเวณเสาซึ่งเป็นรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณผู้ชมครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะจะมีสีต่างที่เขียนอยู่บริเวณเสาที่เป็นรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตรงจุดนี้นั้นเป็นไซส์งานก่อสร้างของศูนย์ฝึกอบรมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ที่กำลังก่อสร้างอยู่ใกล้เคียงกับสายงานของสายงานก่อสร้างคุณผู้ชมครับ
ตรงนี้คือเป็นตรงป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นข้อความภาษาอังกฤษนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าณตอนนี้เต็มไปด้วยสีที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมีการฉีดพ่นเข้าใส่อยู่บริเวณจุดนี้
เต็มพื้นผิวด้วยกันซึ่งบริเวณด้านล่างคุณผู้ชมครับยังเต็มไปด้วยสีที่อยู่บริเวณจุดนี้ที่ยังคงไหลอยู่ตรงจุดนี้นั่นเองนะครับ
เดี๋ยวภายหลังจากที่อยู่บริเวณตรงป้ายแล้วคุณผู้ชมครับนี่ครับด้านหน้าของประตูทางออก
นี่คือประตูทางออกของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตอนนี้เต็มไปด้วยสีที่อยู่บริเวณจุดนี้ที่ถูกกลุ่มมวลชนนั้นสาดเข้าใส่ป้ายของขออภัยครับ
รั้วของทางออกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะนี่ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นถังน้ำที่กลุ่มมวลชนนั้นนำเอามาตั้งไว้ด้วยนะครับ
แต่ยังไม่ทราบว่าเอามาตั้งไว้ด้วยสาเหตุอะไรนะครับบริเวณจุดนี้ครับนอกเหนือจากเป็นการสาดสีแล้วยังมีการนำเอาภาพข้อความต่างๆคุณผู้ชมครับ
เอาภาพข้อความต่างนั้นมาติดไว้ที่บริเวณจุดนี้ซึ่ง รถที่เป็นรถดำของเอกชนที่นำมาขวางบริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่รอดคุณผู้ชมครับ
โดนสีไปด้วยเต็มด้วยเช่นเดียวกันแต่เป็นสีที่อยู่ภายในของเนี่ยนะฮะรถดำที่ถูกยกไว้เนี่ยนะครับก็ถูกสีไปด้วย
เดี๋ยวนอกเหนือจากบริเวณประตูทางออกคุณผู้ชมครับบริเวณป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นตัวกลางที่เป็นข้อความภาษาไทยอยู่ตรงนี้นะฮะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับ เนี่ยครับตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับยังคงเต็มไปด้วยสีที่ถูกสาดแล้วก็ฉี่ใส่บริเวณป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งแต่ละจุดนั้นเสียหายเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับและไม่รู้ว่าจะสามารถแก้ไขได้อีกหรือไม่นะครับ
อยู่บริเวณป้ายแล้วคุณผู้ชมครับอยู่บริเวณด้านล่างนั้นเต็มไปด้วยสีด้วยเช่นเดียวกันจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะฮะ เราเราเหนียวไปด้วยสีด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งลักษณะสีที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าที่ถูกสาดอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับโดยนอกเหนือจากบริเวณป้ายแล้ว
ตรงต้นไม้เนี่ยฮะตรงต้นไม้ที่ปลูกไว้เพื่อประดับประดาแต่งเติมความสวยงามเนี่ยยังถูกสีสาดใส่ด้วยเช่นเดียวกัน
หากเดินกันไล่เลี่ยงกันไปนะครับกลุ่มมวลชนนั้นยังคงมีการถ่ายรูปเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกอยู่บริเวณจุดนี้
บางส่วนนั้นก็ใช้ไฟฉายลักษณะนี้ครับ ใช้ไฟฉายลักษณะนี้ส่องเข้าไปภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติลักษณะนี้นะครับ
แต่ภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นมีการปิดไฟไว้นะครับมีการปิดไฟไว้ มีการปิดไฟไว้ทำให้เราไม่สามารถพบเห็นได้ว่าภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นมีอะไรอยู่ภายในนะครับ
แต่ก็จะเห็นเฉพาะรั้วเหล็กรั้วลวดหนามที่อยู่ภายในซึ่งตึกตึกที่อยู่บริเวณจุดนั้นคุณผู้ชมครับตึกที่อยู่ด้านหลังตรงตรงด้านหน้าเลยก็คือตึกหนึ่งซึ่งเป็นอาคารหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเป็นตึกของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขที่อยู่บริเวณจุดนั้นด้วยคุณผู้ชมครับผมเดินมาถึงตรงประตูทางออกของสำนักขออภัยครับประตูทางเข้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วไม่ต่างกันจากหลายๆจุดที่ผมรายงานมาก่อนหน้านี้ครับถูกสาดไปด้วย
สีด้วยเช่นเดียวกันบริเวณตรงรั้วเหล็กลักษณะแบบนี้ครับถูกพ่นด้วยสีสเปรย์ซึ่ง โดยโดยรวมแล้วกลายเป็นสีรุ้งไปแล้วนะครับโดยทางกลุ่มมวลชนนั้นมีการนำเอาพวงหรีดลักษณะนี้มาแขวนไว้ที่บริเวณป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่บริเวณรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเช่นเดียวกันการชุมนุมของกลุ่มมวลชนในวันนี้ไม่มีการพังรั้วเหล็กไม่มีการพังประตูเข้าไปภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นประตูหนึ่งที่เป็นทางเข้าหลักที่อยู่ตรง
ถนนพระรามหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับมีเพียงการสาดสีเข้าไปซึ่งผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยสีแล้วก็เนี่ยฮะเนี่ยเราเราเดินอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างลื่นนะครับเนี่ยครับ นอกเหนือจากการสาดสีแล้วก็อย่างที่บอกมีการนำเอาป้ายข้อความต่างๆนั้นมาติดไว้ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตรงป้ายนี้คุณผู้ชมครับคำว่า Royal Thai Police เนี่ยมีความเสียหายนะครับมีความเสียหายเนื่องจากว่าตัวอักษรหลายๆตัวที่เป็น
วจแห่งชาติเนี่ยหลุดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกจุดหนึ่งบริเวณด้านข้างคุณผู้ชมครับ จุดหนึ่งบริเวณด้านข้าง ตรงนี้ครับตรงนี้ ตรง เนี่ยเป็นต้นไม้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยด้านหน้าถูกเสียหายด้วยเช่นเดียวกัน และป้ายหลักซึ่งเป็นป้ายหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ข้อความว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น เราดูไม่ออกแล้วนะครับ ว่าเป็นข้อความอะไร ตอนนี้ถูกเต็มไปด้วยสีที่อยู่บริเวณจุดนี้
เราจะสามารถมองออกเลยว่าเป็นข้อความป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งณตรงนี้กลุ่มมวลชนนั้นก็ยังคงอยู่บริเวณฟุตบาทคอยถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก นอกเหนือจากฟุตบาทคุณผู้ชมครับผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูเกาะกลางถนนด้วย ตรงกลุ่มมวลชนเนี่ยยังคงยืนเต็มสองฝั่งถนนทั้งสาขาเข้าและขาออก ขาเข้าเนี่ยก็จะ

ว่าจะยุติการชุมนุมหรือกลับบ้านแต่อย่างใดทั้งหมดนั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ รายงานมานะครับในแต่ละจุดนะฮะก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่ารายละเอียดต่างๆของจุดต่างๆเนี่ย มันเกิดขึ้นแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่าตรงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นจากการรายงานมันจะชัดเจนว่ามีการกลุ่มผู้ชุมนุมได้สาดสีอะไรเข้าไปปาสีเข้าไปแต่ว่าตรงจุดอื่นต้องรอดูว่าตำรวจจะไปตรวจสอบว่าเออมันเกิดจากใครอะไรยังไงนค่ะค่ะะฮะ ครับ นะคะก็เบื้องต้นเป็น